มาต่อกันที่เรื่องของการทลายบ่อนนะคะเป็นบ่อนไก่เถื่อน
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะบ่อนใหญ่ทีเดียวค่ะ
ซึ่งตำรวจภูทรแม่แตงนะคะสนธิกำลังกับตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดเชียงใหม่
ทลายบ่อนชนไก่เถื่อนควบคุมตัวนักพนันได้ สิบห้า คนค่ะ
ตำรวจภูทรแม่แตงร่วมกับตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
บุกจับกลุ่มบ่อนชนไก่เถื่อนหลังจากที่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดี
ว่ามีการลักลอบเล่นการพนันชนไก่ในสวนลำไยไม่มีเลขที่
ในพื้นที่ ตำบล อินทขิน อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ กลางครับ อันนี้ของกลาง ไก่ชนครับ
ก็ได้นำกำลังเข้าไปปิดล้อมจับกลุ่มนะคะไปพบเซียนพนันไก่ชนจำนวนมาก
และยังมีแม่ค้ามาเปิดร้านขายของให้บริการนักพนันในพื้นที่ด้วย
ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนักพนันได้ สิบห้า คนค่ะ
มีนายธนกฤษปันอินอายุห้าสิบแปดปีรับเป็นเจ้าของบ่อนไก่
พร้อมกับยึดของกลางเป็นไก่ชนห้าสิบตัวสังเวียนชน สุ่มไก่
และเงินรวม สามพันห้าร้อย บาทนะคะ
ตำรวจเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้มีการแจ้งเบาะแสว่า
มีการลักลอบเล่นการพนันไก่ชนหลายร้อยคน
เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มส่วนที่กำลังเข้าปิดล้อมค่ะ
เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุนักพนันส่วนใหญ่ใช้ความชำนาญในพื้นที่หลบหนีนะคะ
โดยวางแผนจอดรถขวางทางเข้าออกภายในบ่อน
และยังมีคนดูต้นทางด้วยทำให้นักพนันส่วนใหญ่หลบหนีไปได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มก็เลยแจ้งข้อหานักพนันทั้ง สิบห้า คนที่ควบคุมตัวได้
พร้อมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ